สาวร้านสะดวกซื้อคนหนึ่ง
โอ้โหหวาดกลัวจริงบอกว่าเครียดเรื่องโควิดก็เครียดอยู่แล้ว
แต่ไปเจอกับผู้ชายคนนี้ท่าทางแปลกไม่สวมใส่แมสด้วยครับ
เนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางขุนเทียนนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุผู้ชายที่มีลักษณะเมาสุรามาอารวาส
ลักษณะตอนแรกก็คือนั่งแล้วก็นอนขวางอยู่ที่ปากทางเข้าร้านสะดวกซื้อ
ซอยสิบหกแขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพนี่แหละ
ตำรวจก็นำกำลังแล้วก็ชุดสายตรวจไปตรวจสอบยังที่ที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็ไปเจอกับผู้ชายคนนี้ไม่รู้หรอกชื่ออะไร
อายุประมาณสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีนี่เดินไปเดินมาอยู่อย่างเงี้ย
สภาพเนื้อตัวม่อมแมมไม่สวมรองเท้าด้วยในมือถือขลุยนะ
พูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนอารมณ์พูดอยู่คนเดียว
แล้วยืนขวางทางเข้าทางออกอยู่อย่างนี้
พนักงานด้านในเขาก็กลัวลูกค้าก็ไม่กล้าเข้า

แล้วก็พยายามเจรจาก่อนนะพูดคุยก่อนแล้วก็ไม่ยอมไปเนี่ยต้องลาก
ตำรวจต้องลากอะครับ แบบนี้เลย
คือตอนแรกตำรวจเขาเข้าไปคุย
ชายคนนี้คุยไม่รู้เรื่อง

โอ้โหเนี่ยครับสุดท้ายตำรวจ
งั้นไปไปไปสอนอด้วยกันลากไปเลยแบบนี้ครับ
ไปถามคนแถวนั้นนะครับลูกค้าที่มาซื้อของนะครับ
เขาเล่าว่าผู้ชายคนนี้สภาพค่อนข้างน่ากลัวนะ
เนื่องจากอยู่ในอาการเมาสุราไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
แล้วก็มานั่งนั่งนอนพูดคนเดียว
ลักษณะเหมือนมาตากแอร์หน้าร้านสะดวกซื้อ
โอ้ตายตายตาย
เอ้าพนักงานที่เป็นผู้หญิงข้างในเขาก็หวาดกลัวดิ แล้วเขาก็ยอมคุยดีๆด้วยนะตอนแรกกับพนักงานผู้หญิงเขาบอกว่า ตกใจ
คะช่วยไปนั่งที่อื่นได้ไหมคะตรงนี้มันขวางทางเข้าทางออกเขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรจะนั่งก็นั่งแต่ไปนั่งที่อื่นที่แบบว่า ไม่ต้องขวางทางได้ไหม ค่ะ
โอ้โหคุยไม่รู้เรื่อง
พนักงานสาวเขาก็กลัวก็เลยต้องแจ้งตำรวจนะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างนี้แหละเนาะเราก็ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วกันนะคุณผู้ชม
เราไปเจอแบบนี้ก็ระมัดระวังตัวเองด้วยละกัน